แต่มาอีกลำนึงรอกันแป๊บหนึ่งใจเย็นนะจ๊ะคุณผู้ชมอุ้ยเช้านี้ฝนจะตกแล้วค่ะ
ยังไงก็ต้องรีบขายกันก่อนแล้วสำหรับปูปลาสดๆแบบนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อากาศแปรปรวนค่ะอย่างที่เราเตือนกันไว้ว่าภาคกลางกรุงเทพมหานครฝนจะตกตั้งแต่กลางดึกจนถึงเช้ามืดนะคะ
ช่วงนี้ก็ต้องวางแผนกันหน่อยถ้าใครจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านเช้าแบบนี้ถนนอาจจะลื่น
เพราะฝนเนี่ยยังคงตกปล่อยปล่อยหลายพื้นที่นะคะสายสายเดี๋ยวฝนจะหยุดค่ะ
แต่บางพื้นที่ฝนไม่หยุดโดยเฉพาะภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้คุณผู้ชมดูเมฆปกคลุมหนาทึบเลยนะคะ
คือเข้มจนกระทั่งเป็นสีแดงแบบนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนี้เพราะว่าช่วงสัปดาห์
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะยังไม่ถึงขั้นนี้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงสายสายบ่ายเนี่ยค่ะกลุ่มฝนเนี่ยก็จะลดลงไปแถวแถวภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
แล้วก็จะมีกระจายตกหนักเป็นหย่อมคือเมฆเป็นส่วนมากเลยค่ะปกคลุมภาคใต้
ส่วนโมเดลนี้นะคะเป็นลักษณะของทิศทางลมเห็นเส้นสีขาวนั่นคือเส้นของกระแสทิศทางลม
ลมที่พัดมานี่คือลมตะวันออกนะคะพัดพาดผ่านภาคใต้แล้วก็เสยขึ้นไปทางตอนบนคือลมตะวันออกเฉียงใต้
ขณะเดียวกันทางตอนบนนะคะก็มีลมลมตะวันตกค่ะพัดมาเสริมกันเรียกว่ามันมาเฉือนกันค่ะ
กลายเป็นลมเฉือนเกิดการปะทะรุนแรงก็จะเป็นเมฆฝนลมกระโชกแรงอาจจะมีลูกเห็บตกและทำให้เกิดน้ำหลากน้ำท่วมได้นะคะ
โมเดลนี้กันต่อค่ะเป็นโมเดลจำลองคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกช่วงใดเวลาไหนพื้นที่ไหนกันบ้าง
เช้าเช้านี้นะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกเนี่ยฝนตกชุ่มฉ่ำ
เป็นพื้นที่ที่ตกหนักอาจจะมีบางจังหวัดนะคะเช่นแถบจังหวัดตราดสะแก้วจันทบุรี
ส่วนช่วงสายมาแล้วค่ะฝนก็จะยังคงเกาะกลุ่มอยู่แถวภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกฝั่งอ่าวไทย
โดยเฉพาะอ่าวไทยรูปตัวกอไก่นี่นะคะก็จะชุ่มฉ่ำหน่อย
ส่วนบ่ายเย็นมาแล้วฝนจะเคลื่อนขึ้นไปทางด้านตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือนะคะ
แถบจังหวัดแม่ห้องศรลำพูนลำปางเชียงใหม่ก็เฝ้าระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนกลางดึกค่ะคุณผู้ชมฝนก็จะเบาลงหน่อยนะคะแล้วก็จะตกอีกทีช่วงวันที่เจ็ดนะคะเช้าเช้า
สำหรับคลื่นนั้นแล้วนะคะถ้าเทียบสองฝั่งอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยก็จะมีฝั่งอ่าวไทยมากกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ก็ต้องเน้นย้ำชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยส่วนใครจะท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไว้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชม
ช่วงมิถุนาถึงสิงหาคมสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องของฝนฟ้าที่ตกลงมาแล้วก็คือเรื่องของแมลงรบกวนค่ะ
แมลงปีกแข็งอ่านข่าวกันแทบจะทุกวันเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันมาบุกบ้านกันหลายที่เลยทีเดียวอย่างที่จังหวัดแพร่ค่ะ
ที่นี่คือบ้านของคุณยายเม็ดทองเจือมีแมลงปีกแข็งบุกบ้านเหมือนกันแมลงปีกแข็งที่ว่าคือด้วงกระเบื้องนะคะ
มันมักจะวางไข่ในดินพอถึงช่วงหน้าฝนราวๆพฤษภามิถุนาเนี่ยแหละค่ะเรียกว่าถึงช่วงโตเต็มวัยพอดี
มันจะขึ้นมาจากดินแล้วก็มาผสมพันธุ์ที่ที่มันไปอยู่เนี่ยจะไปอยู่ตามบ้านและที่เป็นบ้านไม้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเศษไม้ที่เปื่อยยุ่ยเนี่ยเป็นอาหารของมัน ถามว่าแล้วจะกำจัดยังไงล่ะมันมากันเป็นแสนเป็นล้านตัวแบบนี้
แนะนำนะคะอันดับแรกก็คือกวาดก่อนกวาดแล้วเอามาโกยรวมกันใส่ ตักมันเนี่ยใส่ในน้ำที่ผสมกับผงซักฟอกเอาไว้
นี่เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะหลังจากนั้นแล้วก็หมั่นเก็บกวาดบ้านทำความสะอาดไม่ให้บ้านเนี่ยอับชื้นทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ
และหลังจากนั้นเนี่ยเชื่อว่าแมลงปีกแข็งก็จะลดปริมาณลงแล้วก็จะไม่มารบกวนก็ต้อง จัดการกันไปนะคะตามสถานการณ์นะคะ
นอกจากนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมฝนเนี่ยก็ยังนำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้พืชพันธุ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนก็คือเห็ดนี่แหละค่ะ
อย่างที่ปราจีนบุรีนะคะหลายคนไม่ได้ทำมาหากินอะไรช่วงนี้โควิดระบาดก็เลยเข้าป่ามันซะเลยไปหาเห็ดยูคาหรือเห็ดขมในป่ายูคาลิปตัสค่ะ
ชาวบ้านบอกเนี่ยได้เห็ด โตๆแบบนี้เอาไปขายสร้างรายได้นะคะจะขายแบบสดเลยหรือนุ่งเออนึ่งนะคะนึ่งนึ่งมาบรรจุถุงก็ได้ราคาดีเหมือนกันถึงขั้นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปรับถึงที่เลยนะคะโอ้โหเอาไปทำอะไรดีคะ
ต้มยำแกงเห็ดโอ้โหอร่อยกันเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมก็ต้องเลือกซื้ออาหารที่สะอาดแล้วก็ปรุงสุกปรุงสดด้วยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้จะมีเรือมาเทียบแล้วค่ะคุณผู้ชมยังไงนะคะก็ต้องติดตามกันให้ดี
เพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงทุกวัน

ขนเลยจ้าขนเลยขนเลย